สำหรับกรณีเพลงประกอบละครของสองค่ายดัง
บังเอิญว่าทำนองเนี่ยมันไปเหมือนกันเด๊ะเป๊ะเลย
จะเรียกว่าบังเอิญก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะย้อนเรื่องให้ฟังกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชม
หลังจากพบว่าเพลงละครทั้งสองช่องเนี่ยทำนองมันเหมือนกัน
ก็เลยมีการตรวจสอบแล้วก็พบว่าความจริงแล้วนะคะ
ทำนองเพลงถูกแต่งโดยคุณจักรชวินตั้งแต่ปี สองพันห้า
ของทางฝั่งวิกพระรามสี่ไป
เพื่อที่จะนำมาทำเป็นเพลงประกอบละครแรงเงาสอง
ที่ขับร้องโดยคุณปีเตอร์คอฟเดเรนดอลนะคะ
แต่ทางฝั่งวิกหมอชิดถูกหลอกขายมาจากศิลปินคนนึง
ที่มีชื่อว่าจรรัชตะ
ซึ่งวันนี้นะคะคุณชอเอนะบางช้างเนี่ย
ผู้ที่ซื้อทำนองมาให้ทางค่ายวิกหมอชิดเนี่ยนะ
เข้าไปแจ้งความที่สนโชคชัย
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับนายจรรัชตะ
หลังถูกหลอกขายทำนองเพลงนี้
โดยมีคุณจักรชวินที่เป็นคนแต่งทำนอง
และปีเตอร์ที่เป็นคนร้องเนี่ยนะ
สองศิลปินร่วมให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้วย
โดยชอเอในฐานะผู้เสียหาย
ได้แจ้งความบริสุทธิ์ใจแสดงความบริสุทธิ์ใจ

และตัดสินใจที่จะดำเนินคดีกับนายจรรัชตะ
ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เพลงช่อโกง
และทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ตลอดจนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยค่ะ
โดยในส่วนตัวผมคงจะต้องดำเนินการในเรื่องของอาญาในเรื่องของการฉ้อโกง เพราะว่าเขาได้นำสิ่งที่ไม่ใช่เป็นของของเขาเนี่ย มา หลอกขายให้ผมพี่หนึ่งนฤมิตที่เขาจะมอบอำนาจให้ผมเป็นผู้ดำเนินการในการฟ้องร้องในเรื่องของลิขสิทธิ์โดยผมจะแต่งตั้งทนายขึ้นมาแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ ต้อง

ที่หนึ่งนั่นเป็นมูลิติธิ์ที่เขาจะมอบอำนาจให้ผมเป็นผู้ดำเนินการ